ที่ดาวติ๊กต๊อกกันบ้างพิธีกรคนเก่งของเรานะคะพี่นุ้ยสุจิรันเอง
คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมพี่หนุ้ยเนี่ยเขาสวยวัน
จริง สวยมากเลยเนาะ สวยขึ้นมากเลย ยิ่งดูยิ่งหลง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็หลายคนก็สงสัย ใช่
ไปทำหน้ามาหรือเปล่าไปอัพหน้ามาหรือเปล่าเออวันนี้มีคำตอบคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวบอกพี่นักข่าวเลยว่านุ้ยเนี่ยแค่ไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะ
แค่ไม่ได้ตัดผมนะคะเออนะแล้วก็ที่เห็นในคลิปในอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
มันเป็นการแบบอัพลุคเนี่ยภาพล่าสุดภาพ

ที่หลายคนก็ไปเมาว่าเออทำอะไรมาดูดิ
เออเป็นแบบว่าสาวอาโนเนะแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพอลงไปปุ๊บนะภาพนี้ปรากฏว่าฟีดแบ็คดีมาก
ขนาดคุณสามียังถามเลยว่าเธอเธอเธอตัดผมจริงหรือเปล่าตัดผมจริงเหรอ เนียนนะ
คุณสามียังไม่มั่นใจเลยนะคะส่วนเรื่องจมูกที่โดดเด้งขึ้นไหนจ้าลองซูมหน่อยซิจมูกมันโด่งยังไง
พี่นุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมาจากการแต่งหน้าหรือเปล่าแล้วก็เพิ่งไปดัดฟันมาด้วยก็เลยแก้มยุบนะคะ
ต้องใส่เหล็กแล้วนะคะหลายคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สังเกตอะไรอย่างนี้
ประกอบกับผอมลงหรือเปล่าเพราะว่าจำกัดอาหารนั่นเอง
ดิฉันว่าอีกอย่างหนึ่งขยันเต้น ติ๊กต๊อก ก็เลยผอมลง มีเสียงสัมภาษณ์จ้ะไปฟังค่ะ ไม่ได้ตัดค่ะ
ตัดผมทิพย์คือจริงเป็นการทำคอนเทนต์นะคะของหน้าผมขยมโลกของนุ้ยนั่นเอง
ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยองค์ประกอบหลายอย่างด้วยค่ะ
จนแบบอ๋อแล้วก็ใช่คือช่วงนี้ดัดฟัน
เพราะว่าไม่ใช่อะไรเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสวยนะคะ
เกี่ยวข้องกับว่าเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้น
คุณหมอบอกว่าฟันล้มค่ะ

คือเรื่องของเรื่องนี้รักษาสุขภาพ
ไงฟันล้มก็เลยไปดัดฟันนิดนึงให้มันเข้าที่

งานยังไม่ไปไหนนะจ๊ะ ก็ยังมาอยู่นะจ๊ะ เออมาเรื่อยๆเรียงๆจ้ะโรงเรียนนานาชาติ สงสารโรงเรียนนะ

ตอนนี้พื้นจะล่อนหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ทำใจเลยบอกว่าเออเขาคงต้องซ่อมใหม่แหละแต่ยังไงก็เปิดโรงเรียนได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นโซนอีกโซนนึงโซนท่วมก็ท่วมไป
ส่วนที่แบบว่าเขาเปิดได้ทำการเรียนการสอนได้เขาก็ทำเปิดเรียนกันไปนะคะ
เพราะว่าตรงเนี้ยที่เห็นน่ะมันเป็นน้ำส้มแค่บางส่วนเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นุ้ยกันค่ะ เหมือนบางปะกงค่ะน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนง ก็คงเลื่อนเลื่อนกระล่อนแล้วล่า
สุดคือเมื่อน่าจะประมาณวันสองวันที่ผ่านมาน้ำทะเลหนุนอีกรอบที่ที่ท่วมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือทางโรงเรียนก็คือรอให้ เอาให้เต็มที่ นะคะใช่
แล้วก็ซ่อมทีเดียว เออนะคุณเห็นรอยยิ้มไหมดูแบบว่ามันมีน้ำตาซ่อนอยู่เหมือนกันนะ

ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องทุกคนแล้วกันที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะ
ใช่แต่ว่าเราก็ยังละสายตาจากความสวยของแม่นุ้ยไม่ได้เลย